ก็จะเห็นว่ามีมวลชนจำนวนมากเนี่ยนะครับก็พยายามเข้ามาฟังการปราศัยของ
ชินวัฒน์จันกระจ่างณตอนนี้ จะเห็นว่าตอนนี้ทางเข้าเนี่ยนะครับ
งแน่นไปด้วยมวลชนที่มานั่ง รอฟังการปราศัย
ขณะเดียวกันใกล้ใกล้กับเวทีปลาใสคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะฮะ
ตรงนี้คือการมารับธนบัตรเป็ดนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูขอดูธนบัตรหนึ่งใบนะฮะ
เป็นธนบัตรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมธนบัตรเป็ด
แล้วก็มารับตรงนี้สมทบทุนตรงนี้แล้วนำธนบัตรเป็ดนี้ไปเป็นส่วนลดนะครับ
เป็นเป็ดนะฮะเป็นเป็ดบัตรสิบบาทนี่นะครับ
แบบนี้แล้วก็จะได้รับไปนะฮะก็เนี่ยนะ
เอาเงินมาสมทบตรงนี้แล้วก็จะได้รับคนละหนึ่งบัตรเท่านั้นนะครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมบรรยากาศ
ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนืองแน่นไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
จะเห็นได้ว่า คุณผู้ชมก็ทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่กัน อย่างต่อเนื่องนะฮะ
มวลชนจำนวนมากก็อาศัยช่วงนี้แหละฮะเดินมาเข้าพื้นที่ชุมนุม
แล้วถัดจากตรงนี้ไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับก็จะเป็นจุดเวทีปราศัยใหญ่
บอกว่ามีเวทีย่อยวันนี้ห้าจุดด้วยกันด้านหน้าของคุณผู้ชมที่มีไฟก็เป็นเวทีของกลุ่มคนเสื้อแดง
ก็ปราศัยอยู่บริเวณจุดนี้โจมตีรัฐบาลแล้วก็ปฏิรูปของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
จะเห็นได้ว่าก็จะมีการถือป้ายปฏิรูปต่างนะครับ เรื่องของภาษี นะครับ
หลังจากที่ไปขึ้นเวทีใหญ่แล้วก็กลับมาปราศัยเวทีเล็กของตัวเอง

ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมองลงไปบริเวณถนนรัชดาพิเศษนะครับ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนืองแน่นไปด้วยมวลชนแล้วนะครับ
ปิดการจราจรทั้งถนนรัชดาที่จะมุ่งหน้าไปแยกรัชโยธิน
และไปทางวิภาวดีรังสิตนะครับ
ตอนนี้ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้ก็มีการแจกน้ำให้กับมวลชนด้วย
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับ
เป็นล่าสุดขณะนี้ที่บริเวณจุดตรงนี้จะเห็นได้ว่ามวลชนเดินทางเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วล่ะครับ
เนืองแน่นเรื่อยจนถึงช่วงค่ำตอนนี้
นี่ภาพล่าสุดนะครับใกล้กันตรงนี้ก็จะเป็นเวทีของกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่บริเวณจุดตรงนี้ด้วย
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดกันนะครับที่ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่บริเวณนั้น

คุณผู้ชมครับผมยืนรายงานอยู่บริเวณใต้แยกรัชโยธินนะครับ
ซึ่งจุดนี้ถูกใช้เป็นจุดที่นำรถเครื่องขยายเสียงมาตั้งปลาใสในบริเวณนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ
ด้านหลังคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เป็นการแสดงของกลุ่มนักแสดงอิสระที่มาขับร้องเพลงต่าง
ให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้รับฟังกันนะครับ
ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่พื้นที่นี้คุณผู้ชมครับ
กลุ่มมวลชนนั้นทยอยเดินทางมาจุดนี้อย่างต่อเนื่องแบบมาเรื่อยนะครับ
ดึกยิ่งค่ำเท่าไหร่ยิ่งมีมวลชนเข้ามาเติมอยู่บริเวณจุดนี้มากขึ้นเรื่อย
เหตุผลที่จุดนี้มีคนเยอะก็เพราะว่าบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
คือสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ และสถานีรัชโยธิน
แต่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีแกนนำที่มาขึ้นเครื่องขึ้นเวทีขยายเสียงบริเวณจุดนี้หลายต่อหลายคนด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นนายพระฤทธิวรักษ์นางสาวปนัสยาจิตธิจิรวรกุล
นายพานุพงศ์จาดนอกเอมมี่เดอะบอททอมบูหรือนายจตุพัฒน์บุญพรักษาหรือไผ่ดาวดินนั่นเองนะครับซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมากลุ่มแกนนำทยอยสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยแต่ละเวทีอย่างต่อเนื่องเพราะว่ากลุ่มมวลชนนั้นกระจายไป
อยู่ในที่ต่างเนื้อหาที่นายเพนกวินพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมบอกนะครับว่า
การดำเนินคดีกับแกนนำในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเพื่อหวังที่จะจับแกนนำและปล่อยให้การชุมนุมกันโดยไม่มีแกนนำนั้น
นายพาริสบอกนะคะว่าไม่ได้ทำให้เสียรูปแบบของการชุมนุม
แต่กลับทำให้ประชาชนเข้าร่วมการชุมนุมมากยิ่งขึ้น
และมองว่าการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ายังมีระบบเก่าล้าหลัง
แต่นายพานุพงศ์จัดนอกหรือนายไม้บอกนะคะว่า
ส่วนที่มีการเปลี่ยนสถานที่การชุมนุมในวันนี้
เขาบอกนะครับว่าการชุมนุมของตัวเองนั้นสงบสันติมาโดยตลอด
และประเมินแล้วว่าที่ตำรวจปิดกั้นเส้นทางที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะไป
รวมถึงประเมินถึงความไม่ชอบทำ
ที่เจ้าหน้าที่จะสร้างมันให้เกิดเงื่อนไขในการทำรัฐประหาร
จึงมีการเรียกเปลี่ยนเส้นทางเพื่อแสดงจุดยืนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
ไม่อยากปะทะกับใครและไม่อยากจะสร้างเงื่อนไขให้กับเจ้าหน้าที่
ในการทำรัฐประหารด้วยนะครับ
แกนนำบอกนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสร้างความปลอดภัยให้กับกลุ่มมวลชน
เพราะไม่ต้องการให้กระบวนการของกลุ่มมวลชนนั้นไปสู่เส้นชัยด้วยการเสียเลือดเสียเนื้อ
แต่จะเดินเข้าสู่เส้นชัยอย่างสง่างามเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อย่างไรก็ตามวันนี้ครับทางกลุ่มมวลชนนั้นอยากให้ติดตามการชุมนุมต่อไป
เขาบอกว่ายกแรกนั้นทางรัฐบาลจะมีการตอบโต้กับประชาชน
แก่นำนั้นบอกนะครับว่าให้รอจับตาภายในคืนนี้
เหนือจากเวทีนี้คุณผู้ชมครับเวทีด้านในนั้นอาจารย์สอศิวลักษณ์
ก็ขึ้นเวทีปลาใสแล้วโดยเนื้อหาในการปลาใสหลักหลักนั้น
เป็นการพูดถึงการปฏิรูปสถาบัน
โดยอาจารย์ศิวลักษณ์นั้นก็ขึ้นเวทีปลาใสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณแยกรัชโยธินนี้
เหนือจากเวทีปลาใสที่อยู่บนจุดนี้
ขออภัยนะครับเป็นเครื่องรถเครื่องเสียงนะฮะ
จุดนี้ยังมีการนำรถแอมบูแลนนำรถพยาบาลมาสแตนบายไว้
ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีรถพยาบาลจำนวนสี่คันที่อยู่บริเวณจุดนี้
ซึ่งตลอดเวลาคุณผู้ชมครับก็มีการนำรถออกไปออกไปบริเวณด้านนอกอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีทั้งรถจักรยานยนต์ล้มมีทั้งอุบัติเหตุชนกันที่อยู่พื้นที่นี้
ตลอดเวลาที่รถหากรถรถพยาบาลออกไปนะครับ
ทางกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้
ก็จะรีบแหวกทางให้รถออกไปได้อย่างสะดวกอีกด้วยนะครับ
โดยณตอนนี้คุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่า
กลุ่มมวลชนประชาชนที่อยู่พื้นที่นี้
ก็มานั่งจัดกิจกรรมมานั่งพักมานั่งคอยกันอยู่บริเวณนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งกลุ่มแกนนำยังไม่บอกนะคะว่า
วันนี้นั้นจะมีการยุติการชุมนุมกันเมื่อไหร่
แต่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะมีการชุมนุมกันต่อเนื่องอีกเจ็ดวัน
กว่าจะถึงวันที่นายกรัฐมนตรีตัดสินในคดีที่สารรัฐธรรมนุนนั่นเองครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกรัชโยธินครับ